หลังนี้ชัดเจนมากนะฮะมีเจ้าของบ้านเพิ่งไปอยู่ใหม่
คนแก่มาจากควันทูบยังไงอย่างนั้นนะฮะเอาติดตามเรื่องนี้ครับ
ค่ะ เพื่อนๆคะเมื่อเช้าย่าไหว้แก้บนกลางบ้านเนาะ
แล้วตอนเนี้ยย่าก็ถ่ายรูปลงเฟซ แล้วเพื่อนๆในเฟซอะ
เขาทักมาหาย่ากันนะคะว่าเขาบอกว่าย่าให้หวยเขาแต่เช้าเลย
เขาบอกว่าให้ดูที่ควันทูบอะค่ะ มันขึ้นเป็นตัวเลขชัดเจนเลยอะค่ะ
เพื่อนๆลองช่วยกันดูนะคะว่าจะเห็นกันเหมือนแบบกับเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ของย่าไหมนะคะ

ถ้ามอง ภาพ เคลื่อนไหวอะ ไม่เห็น มองภาพเคลื่อนไหวไม่เห็น พื่อนๆคะเมื่อเช้าย่าไหว้ แม่
ต้องมีการฟรีสภาพหรือเป็นภาพนิ่งพอเป็นภาพนิ่ง

คุณเลขไทยคุณไปสารอื่นเลย

คุณกัลยาเดชเดชาไลฟ์เครื่องเส้นไหว้บูชาผีบ้านผีเรือน
เพื่อนก็ทักมาเพื่อนทักมาพี่พี่เห็นไหมมันขึ้นเป็นตัวเลขอะนะ
พี่เขาไม่เห็นเพราะมองจากภาพเคลื่อนไหวแล้วมองยังไงก็มองไม่เห็น
กระทั่งเพื่อนต้องแคปภาพนิ่งมาให้
สักพักเดียวเพื่อนคนอื่นที่เห็นไลฟ์เนี่ย
เฮ้ยเธอกรยาเห็นไหมเห็นอะไรหน้าคนแก่
อันนี้เริ่มขนลุกแล้วเริ่มขนลุกเพราะอะไร
มันไปตรงกับหลานชายหลานชายบอกย่าผียายมาอ่า
คนที่ถ่ายคลิปมันเป็นย่าของหลานนะผียายมาหา
ผียายมาหาคือไม่รู้มาก่อนเลยว่าบ้านนี้

คือคนที่เห็นเหมือนกันอยู่คนละที่กัน คนละที่กัน
คือหลานอยู่บ้านเดียวกัน หลานเห็นยายมาก่อนแล้วเออ

ซึ่งไม่เคยบอกเลยว่าหลานเคยเห็นผี
คนที่ดูไลฟ์เนี่ยเห็นควันทูบเป็นรูปร่างคุณยายคนหนึ่ง
คุณย่าคนหนึ่งก็เลยก็ประจวบเหมาะนะ

แต่คุณกรยาไม่ได้กลัวผีนะไม่ได้กลัวเรื่องผี
แต่คาดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของควันทูบสื่อสาร
ผีบ้านผีเรือนสื่อสารผ่านควันทูบ
ว่าจะให้โชคให้ลาบหรือเปล่า
เข้าใจว่าเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวฟังเต็มๆจากคุณก

เข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้
หลานชายจะพูดตลอดว่า

ผียายเดินมา หลานจะพูดแบบนี้เป็นประจำ
มาไหว้ให้กับผีปู่ย่าตายายที่นี่
เขาจะได้กินกันเนาะ อืม

ไม่ได้ให้บ้านเลขที่มาอย่างเป็นทางการ

ทางคุณกรยาก็เชื่อว่าบ้านหลังนี้ไม่น่าจะมีผีที่

ก็เข้าใจว่าผีบ้านผีเรือนมาให้โชคผ่านทางควันทูบฮะ
ค่ะคือแม้ว่าเราจะไม่ได้พูดตัวเลขออกไป

แล้วหน้าจอตัวเลขชัดเลย